พี่ หนุ่มเล่าอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เรากำลังพยายามคำนวณที่พี่บอกว่าหลง หลง กาม นางเอกวัยใสแล้ว ก็ติดหนึบ ตรงนี้เออ หลง กาม เอออันเนี้ย

พอเข้าใจนะครับว่าวัยฮอร์โมนพุ่งพลาด
ความคันจึงยากจะระงับ
แต่ต้องคุมจิตมีสติให้หนักยังอยู่ในวัยเรียน
ก็ต้องเรียนศึกษาหาความรู้ใส่สมอง

นั่นนะฮะแบบเสียการเรียนเขาว่าอย่างนั้น
นะครับนางเอกวัยใสขาวหุ่นดีที่เล่นละครช่องดัง

ตอนนี้มีอาชีพหลักคือเกาะสามีกิน
ส่วนสามีสุดหล่อตอนนี้เลิกเป็นนักร้องแล้วเพราะไม่เวิร์ค
ถึงแม้จะเสียงดีก็ตามนะครับเลยหันมาเป็นพระเอกแทน

เพราะค่ายใจดีมีเมตตาป้อนงานให้สม่ำเสมอ
นางเอกวัยใสเกาะหนึบยิ่งกว่าปริง
เลยทำให้พ่อแม่ของพระเอกดังเนี่ยเหม็นขี้หน้าไม่ต้อนรับนะคะ
สรุปเลยละกันการเรียนสำคัญมากๆ

ก็เพราะมีความรู้ติดตัวนะคุณน้อง
เรียนก่อนแล้วค่อยคิดหาผัวที่หาสามีที่หลังก็ยังไม่สาย
แต่ถ้าทำตัวแบบนี้อีกไม่นานพระเอกดังสุดหล่อก็คงจะเขียทิ้ง
เพราะแววว่าตอนนี้เริ่มเบื่อแล้วนะกำลังหาทางชิ่งอยู่นะจ๊ะ
ใครไม่รู้นะอันนี้อ่านตามข่าวอีกเหมือนกัน
อวบ ไม่รู้หรอมันมีหมดทุกคนเลย เราต้องไป
ตั้งต้นที่พระเอกดังเมื่อก่อนเป็นนักร้องแล้วก็เลิกร้องเพลง
แล้วก็มาเล่นละครแทนต้องมาตั้งโจทย์จากตรงนี้

นี่มีคนบอกให้คุณไปร้องเพลงให้ฟังอีกนะ
คุณไปสวมหน้ากงหน้ากากร้องเพลงนั่นน่ะ
ไปอย่ามาสิ คุณเราต้องไปร้องเพลงอีกนะอืม
ไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง